พี่ไล่เป็นประเด็นนะนะบีนะ

จะมาหาว่าเขาหลอกลวงมาปลอกลอกได้ยังไง

รหัสธุรกรรมเขารู้อยู่แล้วค่ะว่ารหัสเป็นอะไร
เพราะอยู่ในเครื่องของเขา เราก็เคยบอกเขาแล้วว่ารหัสมันคืออะไร
แต่ในส่วนของเงินที่เอาออกไปค่ะในส่วนที่เราไม่รับรู้เนี่ย
มันนับว่าเป็นในส่วนที่เราไม่ยินยอมหรือเปล่า
คืออย่างเช่น เขาให้เรากู้เพิ่มมา กู้เงินมาสี่แสนห้าอ่า
ผ่านทางแอปนู้นสถาบันนี้อะไรก็ว่ากันไป
บอกว่าอ้าวก็รู้นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันมีก้อนเงินที่มันถูก
เอาออกไปใช้ โดยที่เราไม่ได้ยินยอม
ใช่ค่ะ มันเป็นก้อนหลังจากที่เราถามว่าเอาไปใช้อะไร
เพราะว่าตรวจพนักงานหลายคนหลักพันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันมีหลักฐานไหมว่าเรายอมหรือไม่ยอมอะไรพวกนี้
คือหลักฐานเรามารู้หลังจากที่แบบเงินมันหมดแล้วด้วยซ้ำ
เรามารู้ว่าเงินมันหมดทีหลังแล้วแล้วเงินถูกไปใช้หมด
เขาก็บอกว่าเนี่ยก็คุณแม่บุญธรรมเขาก็บอกว่าให้ใช้ไปก่อน
คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บีเนี่ย เขามารู้เรื่องทั้งหมด หลังออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม มาโปะ

เข้าโรงพยาบาลพฤษภามิถุนาค่ะ
อยู่โรงพยาบาลครึ่งเดือน แอดมิท ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะอยู่สองโรงพยาบาล
เดือนหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่

สองที่ หลังจากออกจากโรงพยาบาลมันมีมันมีจุดนิดนึงก่อนก็คือ
อ้างว่าเขาไม่ดูแลเลย ไปกรุงเทพอีก
จนแบบทนไม่ไหวอย่างนี้เลิกดีกว่าคนรักกันอะไรแบบ
โอ้โหมั่นกันอะไรกันไม่ดูแลเลยทิ้งเข้าไปเลยใช่ไหม
อันนี้ขออนุญาตเรียน แจ้ง อาย อายเขาบอกเขาไม่ได้ทิ้งนะ
ไม่ได้ทิ้ง ไปอะไรไปอะไรไปอาทิตย์เดียวแล้วกลับมาไม่ตรงวัน
พี่บีหนีกลับบ้านเลย อ่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะ
การไม่ดูแลของเขาเนี่ยมันคือช่วงหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาล
คือโรงพยาบาลเนี่ยเราออกมาตั้งแต่ประมาณ กลางเดือนมิถุนายน
แล้วเราไปอยู่บ้านเขามีนัดกับคุณหมอ
เราไม่ได้ไปตามนัดเดี๋ยวก็แจ้งว่าอ่า
คุยกับทางคุณหมอแล้วคุณหมอเลื่อนนัด
เราก็รับทราบจากคุณหมอแล้วว่าเราเป็นอะไรเราเป็นมะเร็งอ่า
แล้วหลังจากนั้นนะคะ มีการแจ้งเราว่าเนี่ย
ไม่อยากให้เราเข้ารับการรักษาเพราะว่าจะต้องผ่าตัด
พอผ่าตัดแล้วแบบอาจจะคำไปดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ
ต้องเอาลำไส้เอาอะไรออกมาอย่างนี้ค่ะเราต้องให้คีโมนู่น
อะไรค่ะแล้วก็ อะ แล้วยังไงต่อ
เรื่องของการไม่ดูแลคือเอาใช้คำว่าเราแทบไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำค่ะ
วันวันหนึ่งคือเราอยู่บ้านตัวเขาออกไปข้างนอก
อยู่บ้านเขาออกไปข้างนอกกลับมาก็แบบสองสามทุ่มแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาออกไปข้างนอกทุกวัน ต้องใช้คำนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับที่ว่าเข้าไปกรุงเทพไม่กี่วัน
ไม่เกี่ยวค่ะแล้วส่วนที่เขาไปกรุงเทพคือหลัง แล้วกลับไม่ตรงวัน
วันที่ยี่สิบสามกันยายนที่เขาไปกรุงเทพอันนี้เราไม่มีเงิน
เราไม่มีเงินติดตัวสักบาทนะคะตอนนั้นเราก็อยู่กับพ่อเขา
เราก็ไม่มีเงิน ติดต่อกันบอกอ่าเดี๋ยวจะโอนเงินไปให้นะ
เดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นนะเคลียร์ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว
ไม่ให้มีปัญหาแล้วแต่ปรากฏว่าปัญหามันก็เกิดอะค่ะ
เอาแต่เขาบอกเขาดูแลเราอย่างดีเลยนะ ปัญหามันเกิดคือการดูแล
คือถ้าดูแลค่ะในแง่การดูแลเราแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยด้วยซ้ำ
คือเราแยกห้องนอนกันเลยด้วยซ้ำค่ะ แล้วไปเลิกช่วงไหน
เลิกกันยาเลยค่ะวันที่ยี่สิบสามกันยา เขาบอกเราไปทำร้ายร่างกายเขาจริง
ในกรณีเราขี้โมโหเราไปทำลงทำร้าย
อันนี้ขออนุญาตชี้แจงนะคะในกรณีทำร้ายร่างกายคือว่า
ก่อนหน้านั้นค่ะที่เขาออกจากบ้านไปทุกวันทุกวัน
แล้วเขากลับมาแบบดึกค่อนข้างดึก มีประเด็นของเรื่อง
การเช่ารถไปสถานที่อีกที่หนึ่งที่เป็นรถตู้นะคะ
แล้วทีนี้เรื่องรถตู้เขามาตามที่บ้าน
พอมาตามที่บ้านปรากฏว่าเราอะมานั่งฟังคำที่เขาด่า
เพราะไม่ได้จ่ายค่ารถตู้เรามานั่งฟังคำเขาด่านู่นนี่นั่น
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยเอ้า
ฉันต้องมานั่งฟังคำอะไรแบบนี้เหรอก็ไหนบอกว่าเคลียร์ไปหมดแล้ว
ทั้งเขียนเช็คทั้งอะไรให้เขาไปหมดแล้วทุกอย่างจ่ายไปหมดแล้ว
แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้จ่ายเขาตามถึงบ้านตามทวงถึงบ้าน
แล้วเรามานั่งฟังคำด่านึกออกไหมคะ
ทีนี้เราก็เก็บไว้ล่ะจนตอนเช้าเรามาพูด
นี่คือยังไงไหนบอกว่าจ่ายเคลียร์ไปหมดแล้วนะ
เขาบอกว่าเป็นใครอะทำไมต้องอะไรอย่างนี้
ขนาดพ่อเขายังไม่พูดไม่ว่าอะไรเขาสักคำเลย นี่นี่คือรถที่เขาบอกว่า
เขาต้องไปเช่ามาเพื่อส่งเราไปทำงานหรือเปล่า อีกคันหนึ่ง คนละคันค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรถตู้ ใช่ค่ะทีเนี้ยเราก็ถ้าเป็นแบบเนี้ย อันนี้รถตู้
ก็เลิกกันดีกว่าแล้วก็เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรของเราอะนะคะ
แล้วเขาคว่างหมอนใส่เราก่อน ถ้าพูดก็จะมีคำหยาบคายหลุดออกมานั่นแหละนะคะ
แล้วก็แบบก็โมโหก็ง้างง้างหมัดใส่ แต่ว่าไม่ทันได้ชกนะคะ
ไม่ทันได้ทำอะไรเลยตัวเขาตบสวนมาก่อนใช่ค่ะ
เขาตบมาก่อนเลย อ๋อเหรอ อ่า อันนี้เขาก็บอกเขาอีกมุมหนึ่งนะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ว่ากัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง